แม่เจออย่างนั้นอย่างนี้แต่เราเราก็แบบเหมือนฟังแล้วเราก็กลัว
มันทำให้หนู เริ่มกลัวผีมาเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอเราเคยฟังอย่างเดียวใช่ สิ
จนกระทั่งอยู่พอโตมาเนี่ยค่ะเพิ่งจะเริ่มมีเซนส์

สักหนึ่งเรื่องที่อยู่ในใจเราและน่ากลัวที่สุดครับป้า
คือไปพักโรงแรมหนึ่ง นะคะ หลายปีป่ะ
ประมาณสามปีที่แล้วได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นอนกับคุณพ่อในห้องครับ
แล้วมันเป็นห้องที่เชื่อมกันได้ อีกห้องนึงเนี่ยจะเป็นพี่สาวกับแฟนเขานอนใช่ไหมคะ
แล้วโรงแรมนั้นอะเพิ่งเปิดใหม่ feel แบบใหม่มาก
อาจจะยังไม่ได้ทำบุญ เปิดหรือมีพิธีอะไรอะไรเงี้ย ครับ
เราก็เหมือนไปนอนก่อน ก็ไปนอนพักผ่อนตอนกลางคืนเนี่ย
หนูก็เหมือนเห็น เห็นใครก็ไม่รู้เดินถือดอกไม้
ยืนอยู่แบบปลายเตียงแล้วก็แบบ
เราก็คิดว่าเป็นคุณพ่อเป็นผู้ชายเราเห็นเป็นคุณผู้ชายถือดอกไม้มา
แล้วก็เดินมา อยู่แบบตรงเนี้ยเลย คือนอนอยู่แล้วอยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็ลืมตาขึ้นมาแล้วเราก็งงว่าใคร
ตอนแรกเราก็แบบเอ๊ะหรือเป็นพ่อหรือเปล่า
แล้วเขาก็เดินค่อยๆเดินออกไป อ่า
เหมือนจะเดินออกจากประตูแล้วอะค่ะ
ปางก็เลยเรียกแบบ ป๊า
ปรากฏว่าเราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ้าวป๊านอนอยู่ตรงนี้นี่นะ
ก็เลยหันไปอะไปยังอยู่ที่เดิม
ไม่รู้แล้วทีนี้อันนี้ตอนนั้นก็คือเกิดความกลัวแบบ
กลัวกลัวมากกลัวมากมากเลยเพราะเราเห็นแบบชัดมากว่า
เป็นผู้ชายถือดอกไม้ด้วย
แล้วก็แล้วพอผ่านเวทีก็คือหายไปแล้ว
แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวไปกว่านั้นคือ ค่ะ

ใช่แล้วมันก็ได้ยินเสียงเขาร้องไห้ ด้วย

ตอนที่ถือดอกไม้อยู่ไกลๆ
เพราะมันก็เลยตกใจคิดว่าเป็นคุณพ่อแบบเป็นอะไรแล้วถือดอกไม้ทำไม
ร้องไงคะเสียงมันเป็นไง มันมันไม่

ใช่ค่ะแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือตอนตื่นเช้ามา

แล้วก็กลัวว่าคนอื่นอาจจะกลัว

จนกระทั่งแฟนของพี่สาวที่นอนอยู่ห้องนั้น
เขาก็บอกว่า ถามพี่สาวปางว่า
เมื่อคืนน่ะน้องปลางเขา ทะเลาะกับแฟนหรือเปล่า
ทำไมแบบ แบบเออ นอนอยู่แล้วแบบได้ยินเสียงคนร้องไห้มาจากห้องปาง ได้ยินเหมือนกันเหรอ หลังจากนั้นคือกลัวมาก อันนั้น
คือน่าจะเป็นเคสที่ก็สำหรับปาง
ก็กวางว่ามันก็น่ากลัวแล้วอะ